ผู้สื่อข่าวรายงานนะบอกว่าอยู่ที่นครศรีธรรมราช
กำลังรอรายงานมีงูน้ำ
ไหว้มาไหลมาเลื้อยมาโอ้โหตกอกตกใจกันไป

เดี๋ยวบรรยากาศที่สุราธานีจะมีรายงานให้ทราบ
ตอนนี้เราไปดูที่ควนขนุนพัทธลุงกันก่อน
ผู้สื่อข่าวรายงานมาบอกว่าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำนั้นยังคงทรงตัว
เนื่องจากว่ายังมีฝนตกต่อเนื่องทั้งคืนที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ติดตามบรรยากาศสดจากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอควนขนุนค่ะ
ขณะนี้นะคะดิฉันยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วม
ที่จังหวัดพัทธลุงอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในหลายๆพื้นที่จะเริ่มลดระดับลงแล้ว
แต่ว่าในส่วนของตำบลพนมวังที่ที่ฉันอยู่ขณะนี้
น้ำท่วมยังคงทรงตัวนะคะโดยเฉพาะที่โรงเรียนทุ่งยางเปรย์
คุณผู้ชมจะเห็นว่าระดับน้ำนั้นยังคงท่วมสูงอยู่
นี่คือสภาพสนามฟุตบอลของโรงเรียนนะคะ
โรงเรียนแห่งนี้ค่ะยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เปิดการเรียนการสอนมา
ตั้งแต่หลังจากที่หยุดยาวช่วงปีใหม่ไปนะคะ
เนื่องจากว่ามีฝนตกลงมาตลอดหลายวันที่ผ่านมา
ฝนที่นี่ตั้งแต่เราเกาะติดสถานการณ์ตกตลอดทั้งวันนะคะ
จนถึงขณะนี้ที่เรายืนรายงานสดอยู่ฝนก็ยังตกลงมาอยู่อย่างไม่หยุดนะคะ
ส่วนบ้านเรือนของชาวบ้านดูสภาพนะคะ
นี่คือระดับน้ำที่เห็นอยู่นี้เริ่มลดลงบ้างแล้วนะคะ
แต่เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะจากการสอบถามชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำสูงมากประมาณช่วงเอวเลยนะคะ
ขณะเดียวกันชาวบ้านที่ไม่สามารถที่จะไปอยู่ที่ไหนได้นะคะ

มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะคะได้อาศัยโรงเรียนทุ่งยางเปรย์แห่งนี้
เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวในช่วงที่เดือดร้อนแบบนี้นะคะ
เราจะมาพูดคุยสอบถามความเดือดร้อนของชาวบ้านกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะคุณป้าคุณลุง สวัสดีทุกคนนะคะ
นี่มาอยู่กันนานกี่วันแล้วคะ

ค่ะ เป็นยังไงบ้างที่บ้านน้ำท่วม
แค่อกค่ะน้ำแค่อกของอะไรหมดเลยค่ะจมหมดเลย
ตอนน้ำมาล่าสุดนี่คือขนของกันทันไหมคะ
ล่าสุดไม่ทันค่ะรอบแรกจะทันแต่ว่ามันระดับน้ำมันจะเยอะกว่ารอบที่แรกรอบแรกค่ะ
ตอนรอบสองนี้มันจะเยอะกว่าค่ะก็เลยไม่เอาอะไรเลยทิ้งไว้โน่นเลยค่ะ

เห็นบอกว่าน้ำท่วมที่นี่ครั้งนี้หนักที่สุด
หนักค่ะหนักมาอยู่นี่เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะไม่เคยเจอค่ะ
เนี่ยเพิ่งมาเจอค่ะเยอะมากค่ะรอบนี้เยอะมาก ค่ะ
เดี๋ยวมาถามคุณป้าคุณยายบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคุณยายมาอยู่ที่นี่กี่วันแล้ว
อย่าโยอย่าโยนานเลยหรือ เรา กี่ปีได้แล้ว ตอนน้ำท่วมตอนน้ำท่วม ตัวน้ำตัวมัน

แล้วถ้าสมมติว่าสถานการณ์ค่ะ
ยังเป็นแบบนี้ฝนยังตกลงมาทั้งวัน
น้ำก็ยังเพิ่มเพิ่มลดลดอยู่

ต้องอยู่โรงเรียนต่อแล้วก็ต้องนอนที่นี่ต่อค่ะ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอบจอบตเองได้เข้ามาดูแล้วหรือยังคะ
เมื่อเมื่อวันเมื่อวานนะคะได้ของอบตอย่างเดียวค่ะ
ไม่มีของอื่นค่ะมีแต่อบตอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็มีน้ำมาแจกเมื่อวานค่ะที่บนถนนค่ะ
เพราะว่าเข้านี้ไม่ได้ก็เลยได้ของบนถนนสามแพ็คค่ะ

อันนี้คือที่เห็นนี่คือชาวบ้านทั้งหมดแล้วหรือยังคะ
อบพยพมาอยู่ที่นี่หรือว่ายังมีอีกหลายครอบครัวไหมคะ?

อยู่ด้านในด้านในเป็นอะไรคะ เป็นเป็น
เป็นบ้านเหมือนกันค่ะแต่ว่าอยู่ด้านด้านหลังไปอะค่ะ
แต่ว่าเขามีบ้านสูงก็อยู่ชั้นสูงได้
เราอยู่ไม่ได้ต้องมาอยู่โรงเรียนค่ะ
ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ

และนี่ก็คือชาวบ้านบางส่วนนะคะที่ยังคงเดือดร้อน
จากสถานการณ์น้ำท่วมหนักที่พัทลุงตอนนี้
ส่วนน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองเอง
เมื่อเช้าเราได้ไปสำรวจดูนะคะ
พบว่าบางจุดนั้นหลังจากที่ทางเทศบาลได้เร่งระบายน้ำออกตลอดทั้งคืน
น้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาอีก
น่าจะคลี่คลายกลับสู่ภาวะปกติได้ภายในเร็วๆนี้ค่ะ
และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ